ก็เลยจะพาไปที่สวนพริกที่จังหวัดตราดกันหน่อย
เขามีไอเดียสุดเจ๋งไม่เหมือนใครแบบไหนยังไงไปดูค่ะ
เออสนุกสนานรื่นเริงกันไปเลย

แต่ที่นี่นะที่นี่คืออะไร

ค่ะสนุกสนานคลื้นเครงท้าแดดกันสุดไปเลย

หมู่ที่หกตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
คุณจงจิตคำปัญโยคุณติ๋วอายุสี่สิบห้าปี
คุณติ๋วกับสามีกำลังเก็บพริกสู่ตลาด
พร้อมกับชาวบ้านที่มาช่วยรับจ้างเก็บพริกกันเยอะมากแบบนี้เลย

ชาวบ้านที่เขามาเก็บพริกอะโอ้โหร้อน

ร้อนแล้วต้องสู้กับความร้อนของแดดอย่างหนักเลยนะคะ

ใช่คุณจงจิตเนี่ยคุณติ๋วเนี่ยนะเขาก็เลยบอกว่า
มีไอเดียการเก็บพริกเพื่อคลายร้อน
ทำให้ชาวบ้านที่เขามารับจ้างเก็บพริกเนี่ย
ร้องรำทำเพลงเต้นไปเด็ดไปเก็บไป เต้นไป โยกไปดึงพริกไป เออ เออ
บอกเลยพริกที่นี่เรียบเพราะทุกคนเด็ดมาก
เออจริงเด็ดกันสุดเลย
เด็ดจนหมดต้นอะ เห็นไหม คลายร้อนกันไปได้บ้างทำให้อากาศที่ร้อน จังหวะเพลงมันได้ไงน้องใบตอง
มันทำให้อารมณ์เราเนี่ยไม่ได้ร้อนตาม เออจริง
คุณติ๋วบอกว่าตัวเขากับสามีเนี่ยนะคะยึดอาชีพปลูกพริกมากว่าสิบปีแล้ว
เมื่อก่อนทั้งสองคนทำงานโรงงานนะคะแต่ว่าก็ไม่มีเงินทองก็เลยหันกลับบ้านมาดีกว่า
เริ่มต้นการปลูกพริกขี้หนูสวนจนทำกำไรได้ดีหลุดหนี้หลุดสินกันนะคะคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอดส่วนต้นพันธุ์พริกขี้หนูสวนคุณติ๋วและสามีเพาะเองปลูกเอง
ตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บเกี่ยวใช้เวลาสี่เดือนนะจากนั้นเก็บเกี่ยวได้ตลอดตลอดตลอดเลยจ้า
มานั่งรับประทานอาหารด้วยกันเป็นวงกันแบบนี้เห็นไหมมันแบบว่าเออมันเป็นความแบบสมัครสมานสามัคคีดี ค่ะ
มันเป็นการรวมกลุ่มกันของชาวบ้านกันนะน่ารักดีเหมือนกันนะคะแล้วเนี่ย
เข้ามามาเก็บพริก
โอ้โหตอนนี้สวนนี้เตียนเลย ทุกคนเด็ดมาก เพราะว่า
เด็ดแต่พริกไม่ใช่ให้เด็ดต้นไม้ไปด้วย
ดีเหมือนกันแบบนี้ นะคะ คลาย